มากันที่นักร้องนักแต่งเพลงอย่างคุณเจี๊ยบนิสานะคะ ที่เปิดโปรเจกต์ใหม่กันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเราเลยนะคะค่ะ
กับโปรเจคที่ว่าเขียนหัวใจใส่ทำนองค่ะโดยโปรเจกต์นี้นะคะได้นักร้องลูกทุ่งหญิงชื่อดังอย่างเบลนิพาดา
โดยมีการเปิดตัวศิลปินพร้อมกับเปิดตัวค่ายข้าวสารแลนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โปรเจกต์นี้นะคะชื่อว่าเจมิสา The Project เขียนหัวใจใส่ทำนองค่ะ
ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวความรักนะคะ

ก็คือเป็นเกี่ยวกับความรักที่เจี๊ยบเขียนออกมาจากใจค่ะ
พ้อแฟนเก่า คือว่าลืมเขาแล้วได้ คือว่าลืมได้เบิดใจ เป็นหยังคือยังคงฮักจั่งซี้ บ่พ้อ
กันกะโดน จนเขามีคนใหม่แล้ว เป็นอย่างใจคือเต้นทีที คือกับใจนี้ ยังมีเยื่อใย ให้เขา โอ้โ ห ร้อง สดเพราะ มาก ค่ะ โอ้โ ห นี่ร้องกันสดๆเลยนะเพราะ มากเลยนะคะก็ลองติดตามกันดูนะสำหรับโปรเจกต์ใหม่นะคะ ใช่ค่ะ